งานมอเตอร์โชว์ปีนี้นอกจากค่ายรถยนต์มีการนำโมเดลใหม่ๆมาเปิดตัวกันเยอะแล้วนะครับ
รถจักรยานยนต์อย่างบิ๊กไบท์เป็นดาวรุ่งของงานนี้ครับ
เพราะว่าเติบโตได้ถึงร้อยละยี่สิบเพราะว่ามีปัจจัยบวกต่างมากมายครับ
ติดตามจากรายงานของคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ครับ
แม้จะเป็นสินค้าที่ราคาแพงแต่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ก็ได้รับความสนใจจากประชาชนในงานมอเตอร์โชว์กันอย่างล้นหลาม
เนื่องจากตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่ชอบเดินทาง เพราะเครื่องยนต์ที่แรงและภาพลักษณ์ที่โก้เก๋ในยามขับขี่
แล้วก็ ไปด้วยกันแล้วแบบว่าคนซ้อนนั่งสบายด้วย แล้วก็คนขับก็สบายด้วย ปกติชอบรถยุโรปอยู่แล้วครับก็เลยตอน
ขี่ บี เอ็ม แล้วก็อยากได้รถใหม่ที่แบบหน้าตาแบบเหมือนรถเก่าอะไร
แต่ละค่ายต่างงัดโปรโมชั่นมาดึงดูดลูกค้ากันอย่างดุเดือด
อย่างเช่นผ่อนชำระดอกเบี้ยต่ำและของแถม
นอกจากนี้ยังใช้เวทีของงานมอเตอร์โชว์ในการเปิดตัวรถรุ่นใหม่อีกด้วย
อวดโฉมในงานมอเตอร์โชว์สูงสุดถึง หก รุ่น
ที่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ไปจนถึง หนึ่งล้านห้าหมื่นแปดพัน บาท
ทำตลาดในไทยเพียง เจ็ดสิบเจ็ด คันเท่านั้น
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาท
ตั้งเป้ายอดขายรวมในปีนี้เติบโตร้อยละสิบ
ที่เพิ่งเปิดตัวในญี่ปุ่นมาหมาดๆ
และคาดว่าจะเริ่มขายพร้อมเปิดราคาในเดือนมิถุนายนนี้
ก็มีการเปิดตัวรถบิ๊กไบค์จากค่ายต่างๆทั้งหมด สิบเอ็ด รุ่นด้วยกันค่ะ

ก็เรียกว่าออกมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคมากที่สุดค่ะ
ผู้ประกอบการรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์มองว่าการออกสินค้าให้ครอบคลุมความต้องการของลูกค้าให้ได้มากที่สุด
จะเป็นจุดได้เปรียบท่ามกลางกระแสการแข่งขันที่รุนแรง
ตอนนี้ตลาดของ บิ๊กไบค์ นะคะ ค่อนข้างมีการเติบโตสูงนะคะ

ก็มีความแตกต่างในแต่ละกลุ่มเนี่ยให้ชัดเจนยิ่งขึ้น
แล้วก็มีความหลากหลายในด้าน ซี ซี มากขึ้น
มีการคาดการณ์ว่าตลาดบิ๊กไบค์จะเติบโตร้อยละยี่สิบจากพฤติกรรมของผู้บริโภคที่หันมานิยมรถที่มีความจุซีซีใหญ่ขึ้น
อัตราภาษีสัมปทานมิตรสำหรับรถบิ๊กไบค์จากญี่ปุ่นที่ลดลง การตั้งโรงงานผลิตในไทยทำให้ราคาถูกลง
รวมถึงสถาบันการเงินจะเริ่มหันมาจับตลาดบิ๊กไบค์มากยิ่งขึ้น ธิตาภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน